ร้องได้ให้ล้าน สอง หนึ่ง ฉันนอนจับตรึงแล้ว
โยนบ่อบึงที่มันมืดมน
เพลงที่ห้ามูลค่า แปดหมื่น บาท
กีต้า ร้อง
ได้ครับ

หมื่น

ตอนนี้ได้ไปแปดหมื่นแล้วได้ไปแปดหมื่นแล้ว

น้อยคนจะได้ฟังอินโทรของเพลงที่หก
เพลงนี้มีมูลค่าหนึ่งแสนบาท
ว้าว
แสนบาทในที่นี้เท่ากับว่าพ่อทำนา
เกือบสี่ปีแล้ว สี่ปี

มูลค่าหนึ่งแสนบาท

อินโทรเป็นเพลงสนุก
แต่หน้าคุณพ่อกับคุณแม่ไม่สนุกเลย นะคะ
เห็นคุณพ่อนี่เคลียร์มือไปหาขาคุณแม่เลยนะฮะ

เพลงนี้เคยได้ยินค่ะแต่ว่าไม่เคยร้อง

ดีแล้วศิลปินเขาไม่เต็มบาทด้วยคนนี้
ไม่อยู่ในลิสต์ลายชื่อเพลงที่ต้องเอามาร้อง

ไม่เคยร้องเลยเพลงนี้ต้องตัดสินใจให้ดีนะครับ

ฟังอินโทรไปแล้วสำหรับเพลงที่หกมูลค่าหนึ่งแสนบาท
กีต้าครับจะสู้หรือจะหยุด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

ขึ้นอยู่กับฐานะว่าจนหรือรวยหรือขึ้นอยู่กับว่าจะอายุเท่าไหร่นะครับ

วันนี้กีต้าก็ทำให้พวกเราได้เห็นถึงความตั้งใจ
การต่อสู้ของน้องกีต้าจากจังหวัดสุพรรณบุรี

ถือว่าประสบความสำเร็จเกินเป้านะครับ
เป้าที่ตั้งเอาไว้นะครับ
วันนี้ขอบคุณแล้วก็ยินดีนะคะกับครอบครัวของน้องกีต้าด้วย
ได้รับเงินจากรายการไปมูลค่าแปดหมื่นบาท
หวังว่าจะทำให้นักสู้ชีวิตตัวเล็กคนนี้
มีพลังที่แข็งแรงสู้ต่อไป

อยากมีบ้านที่ปลอดภัยจากตะขาบค่ะ
อยากให้ทุกคนไม่โดนตะขาบกัดอีกต่อไปค่ะ
ปัญหาที่เกิดเนี่ยกีต้าต้องการ
เงินเอาไปเป็นทุนเอาไปเอาไปสู้ตะขาบเท่าไหร่นะ

มูลค่าสี่หมื่นบาท
กีต้า ร้อง

เคยบอกแม่ว่าแม่ไม่ต้องร้องไห้นะ
หนูจะช่วยแม่หาเงินเองอย่างนี้ค่ะ
สองรุมหนึ่ง
ฉันนอนจับตรึงแล้วโยน
บ่อบึงที่มันมืดมน
กีต้า ร้อง

ได้รับเงินจากรายการไปมูลค่า แปดหมื่น บาท
ไม่เคยหาเงินให้แม่ได้ถึงแปดหมื่นเลยค่ะ
ภูมิใจค่ะที่ตัวเองทำได้

ขอบคุณทุกแรงเชียร์แรงใจ จากผู้ชมทางบ้านและผู้ชมในห้องส่งด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
มาพบกับนักสู้ชีวิตคนต่อไปเลยนะครับที่สมัครเข้ามาในรายการของเรา
และวันนี้ได้รับเลือกให้ขึ้นมาเป็นนักสู้ชีวิตคนต่อไป
เรื่องราวของเขาก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของความกระตันยูเหมือนกัน
เรื่องราวชีวิตของเขาจะเป็นยังไงนั้นไปชมภาพชีวิตของเขากันก่อนค่ะ
แม่ครับ แม่เช็ดตัวให้นะ แม่หิวยัง เดี๋ยวลูกเช็ดตัวให้นะ แม่เจ็บไหม
สวัสดีครับ ผมชื่อนายสินธนันท์นามสกุลภาษี อายุห้าสิบสองปี
ปัจจุบันผมต้องเลี้ยงดู ลูกแปดคน แม่ยายและแม่ที่ต้องเจ็บป่วย
รวมทั้งหมด สิบเอ็ด คนครับ
ทุกวันนี้ผมทำงานหกโมงเช้าเลิกสองทุ่มครับ
ต้องทำงานหนักคือค่าครองชีพทุกวันมันสูงมากครับ
ไหนจะค่าอยู่ค่ายาค่ารถค่าแพมเพิร์ส สิ่งต่างๆเหล่านี้ทำให้ผม ต้องสู้ครับ

แม่ผมอายุ แปดสิบ ปี แกเป็นโรคเส้นเลือดตีบในสมอง
ชักบ่อยมากครับถ้าหากไปหาหมอไม่ทันเนี่ยก็ถึงกับเสียชีวิต
ซีกซ้ายจะเสียไปครึ่งหนึ่งติดเตียงมาเจ็ดปีครับ
เมื่อเดือนที่แล้วนี้แฟนไปตลาดกลับมาเห็นแม่นอนชักอยู่บนเตียง
ตั้งแต่นั้นมาแกก็เลยไม่รู้สึกตัวแล้ว ผมรู้สึกเสียใจกับครั้งนี้มากที่แม่แก ทรุด
ตั้งแต่แกชักมาครั้งที่สามนะครับ แกก็กินอาหารเองไม่ได้นะครับ
ต้องใช้อาหารปั่นต้องสายยาง เหมือนแกไม่รับรู้อะไรเลยครับ ตอนนี้

นี่คือแม่ยายของผมนะ อาการของแกเนี่ยแกจะเป็นโรคจิตเวช
เหมือนประสาทหลอนว่ามีใครมาด่าแก แล้วแกก็จะด่ากลับไปอย่างนั้น
ตอนนี้แกก็ยัง ไม่ปกติเหมือนเดิมครับขาแกสองข้างจะไม่มีแรงนะฮะ

ที่เป็นแฟนของสินอนันต์ค่ะ นอกจากเขาจะรักแม่เขาแล้ว
เขาก็ยังจะดูแลแม่ของเราอย่างเวลาที่พี่ไม่อยู่บ้านอย่างเงี้ย
จะต้องไปรับยาให้แม่ทั้งสองคนตามตามกำหนดที่หมอบอกเนี่ย
เขาก็จะหาข้าวหาน้ำมาให้ที่เขาก็จะดูแลดี

ก็ลำบากอะค่ะเพราะว่า ชีวิตก็อยู่กันหลายคนและ
ก็ต้องมีแม่ที่ว่าป่วยด้วยกันทั้งสองคนที่ต้องคอยดูแล
เพราะว่าเห็นแล้วก็สงสารเขาเหมือนกัน
ทุกวันนี้แฟนผมดูแลคนแก่สองคนอยู่บ้าน

เพราะผมถือว่าผมได้ทำความดีเพื่อแม่เพื่อครอบครัว

ผมเวลาไม่มีเงินเงินเดือนไม่พอใช้
ก็ต้องหยิบต้องยืมต้องกู้ครับ
เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายค่าคลองชีพประจำวัน
แพมเพิร์สเนี่ยอาทิตย์หนึ่งเฉลี่ยแล้วนะครับ ตกเกือบห้าร้อยบาท
ไหนจะค่ากิน ค่าเดินทางไปรับยาให้แม่ครับทั้งสองคนเลย

เงินทองที่ได้มาก็ไม่พอใช้จ่าย
นะครับก็ถูกหัก ร้อยละสิบร้อยละยี่สิบ
เฉลี่ยแล้วเดือนหนึ่งเฉพาะดอกก็ตกเกือบ สี่พัน บาทครับ

ตอนนี้เขาพร้อมอยู่แล้วนะครับที่จะขึ้นมาบนเวทีแห่งนี้นะครับ
เพื่อประกาศความเป็นนักสู้ของเขา

คุณสินอนันต์แมสเซเจอร์คนยากนะครับ
ลำบากเพื่อครอบครัวครับ

นะครับ ยืนตรงกลางนี่เลย

ของชีวิตตัวเองค่ะ

สี่ คนที่เจ็ด คนที่สี่คนที่เจ็ด

ชื่อคุณ เดิมทีชื่อ

ด้วยกันแปดคนนะครับ

คนนะฮะ ตอนนี้มีครอบ

โป้ย อ๋อมีน่า

อาการของคุณแม่เป็นไงคะพี่ ตอนนี้

คือปัญหาเรื่องแผลที่ว่าแผล

ส่งโรงพยาบาล ไปให้ยา

ราคาไม่ทราบเหมือนกันนะคะแต่ก็คิดว่ามันก็คงจะแพงอะ ในที่เราพูดถึงนี้ก็
แฟนเนี่ย ค่ะ แม่ของคุณจูดี้ล่ะคะ แม่ของคุณ
กูดี้นี่

ว่าคนนี้คือใครคนนั้นคือใครเนี่ยถามเขารู้
แต่พอเวลาเขามีอาการทางจิตขึ้นมา
เขาจะไม่รับรู้เขาจะไม่ฟังใคร
แล้วคุณพี่สินอนันต์นะคะ

เวลาแฟนไม่อยู่บ้านนะครับ

หาข้าวหาน้ำดูแลให้ทุกอย่าง
เสมือนว่าเป็นแม่ของเราเองเลย

ถ้าผมไม่ทำโอไม่ทำโอเขาอยู่ไม่รอดครับ
ถ้านับโอทีด้วยรายได้ต่อเดือนของพี่เดือนหนึ่ง

เพราะแม่ยายเนี่ยเพื่อแม่ผมเนี่ยกินอาหารปั่น อาหารปั่นเนี่ยมันคือยอดใช้จ่ายจะสูงมาก ค่ะ
มีกล้วยมีแครอท มีผักที่หมอก็จัดไว้ให้นะครับ
แล้วก็มีนมอาหารเสริมต่างครับที่ต้องต้อง
ยาอีกค่าดูแลผู้ป่วยติดเตียง
ค่าใช้จ่ายสำหรับผู้ป่วยติดเตียงนี่ราคายังไงคะพี่?
ที่ปัญหาใหญ่เลยก็คือเรื่องแพมเพิร์ส

ใช่ค่ะเพราะว่าสองคนก็จะใช้วันหนึ่งก็ตกประมาณหกผืน
ก็เบ็ดเสร็จแล้วเฉพาะของคนแก่สองคนที่บ้านเนี่ย
ก็ตีไปประมาณเดือนนึงก็ตกประมาณ หกพัน
นี่ก็คือยังไม่รวมค่าใช้จ่ายอย่างอื่นที่อยู่ในบ้านอีก

ไม่พอแน่ มันไม่พอแล้วครับ

สามีทำงานหนักขนาดนี้ดูแลแม้กระทั่งแม่ของเราเอง
แล้วยังไหนจะลูกไหนจะค่าใช้จ่ายต่าง
มีอะไรจะพูดถึงเขาบ้างไหมครับ?
ก็ชื่นชมในความดีของเขาอะค่ะ
เขาก็รักลูกรักครอบครัวก็ดูแลทุกคน
ถึงแม้ว่าจะอดจะอยากจะลำบากยังไงก็ไม่เคยทิ้งกัน
อยู่กันมาก็ยี่สิบเจ็ดปีแล้ว
ไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรก็ต่อสู้ไปด้วยกัน

ก็อยากให้เขามีกำลังใจสู้ต่อไป
ไม่ว่าจะลำบากไงก็ขอให้สู้ต่อไปค่ะ แล้วคุณสินอนันต์ล่ะครับ มีอะไรอยากจะบอกกับลูกกับเมียบ้างครับ
ขณะที่ผมมีเรียกว่ามีแรงต่อสู้

พ่อจะไม่ทิ้งลูกและแม่ไม่ทิ้งเด็ดขาด
ต้องถามลูกบ้าง

หมิวปีนี้อายุเท่าไหร่คะ

เห็นพ่อทำงานพ่อทำงานหนักไหมคะคนดี

ทำโอทีก็ดึกๆกลับบ้าน

อยากทำงานแทนพ่อได้

สิ่งที่หนูจะตอบแทนพ่อได้ก็คือตั้งใจเรียนแล้วก็เรียนให้จบหางานดีๆทำพี่เป๊กว่านั่นคือสิ่งที่พ่อเขาน่าจะมีความสุขที่สุด
วันนี้ต้องให้กำลังใจพ่อแล้วล่ะ อยากพูดอะไรกับพ่อบ้างคะ
ก็ สู้นะ หนูเป็นกำลังใจให้นะ อยากกอดพ่อค่ะ

สู้นะ
แต่เลี้ยงลูกจนโตมาไม่เคยได้กอดลูกกันอย่างนี้เลยครับ

น้องหยกนี่ก็หน้าตาดีสวยนะน่ารัก
หยกนี่สนิทกับคุณพ่อไหม

หยุดนี้คุณพ่อพาน้องหยกไปเที่ยวที่ไหนบ้าง

แลคุณยายกับคุณย่านะ รักคุณพ่อไหมคะ รักแค่ไหน รักค่ะ

ค่อยๆเดินนะลูกค่อยๆเดินไปเดินแล้วลูก
สู้นะลูกนะเดี๋ยวพ่อจะร้องเพลงหาเงินให้ลูกนะ

เราก็ยินดีที่จะส่งเสริมนักสู้ชีวิตที่

ที่เขายังมีปัญหามีอะไรแบบนี้มากมาย

มีญาติมีพ่อแม่นอนติดเตียงอยู่บ้านเนี่ย
จะได้ลุกขึ้นมาสู้ดูแลกันต่อไป

มีเงินทุนเอาให้กับนักสู้ชีวิตทุกคน
เอากลับบ้านไปเอาเป็นทุนสู้ชีวิตสูงสุดเลยนะครับ

ต้องการเงินทุนเอาไปสู้ชีวิตจากรายการของเรา

แสนบาท คุณสินอนันต์บอกว่าต้องการหนึ่งแสนบาท
นั่นหมายความว่าต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทั้งหมดในรายการของเรานะครับ

จะเอาไปทำอะไรบ้างครับหนึ่งแสนบาท
ผมจะไปตัดหนี้นอกระบบ

แต่ส่งดอกอยู่เดือนละ
คือถ้าคิดว่าผ่อนเนี่ยส่งดอกปีนึงก็เท่ากับเงินต้นแล้ว
เดี๋ยวเราค่อยมาคุยรายละเอียดกันเรื่องหนี้นะคะ
ส่วนใครที่รอเชียร์พี่สินอนันต์อยู่นะคะ
บอกได้เลยค่ะว่าใจเย็นนะคะคุณที่รัก

ร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตนะครับ
ทางไทยรัฐทีวีช่อง๓๒ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์
เวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาที

ถามคุณจูดี้ว่าปกติกอดกันบ่อยไหมคะ

ต่างคนก็ต้องต่างทำหน้าที่ของตัวเอง

ก็เคยไม่เคยมีเวลาไม่เคยมีความรักที่ว่า

วันนี้ล่ะค่ะโอกาสมาถึงแล้วค่ะพี่ทูดี้
เขาเป็นคนที่ขยันขยันแล้วก็ซื่อสัตย์รักครอบครัวมาก
ตรงนี้ก็เลยทำให้รักเขาแล้วก็อยู่เขามาได้นาน